อย่างล่าสุดเมื่อสักครู่นะคะถ้าเกิดว่าใครหลายคนได้ติดตามกันไป
รายงานตัวรับทราบข้อกล่าวหามาพี่แจ๊คเป็น
หลังจากที่เขาหายจากโรคโควิดนะคะแล้วก็กักตัวครบสิบสี่วันคุณผู้ชม
ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เลยคุณผู้ชมนะคะดีเจมะตูมพร้อมทนายความค่ะ
เหตุการณ์จัดปาร์ตี้วันเกิดที่โรงแรมดังนะคะทำให้เกินการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นนะคะ
เป็นผู้เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจ สนทุ่งมหาเมฆนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเลยเมื่อสักครู่ให้สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อย

แล้วก็มาเจอพี่สื่อมวลชนแล้วก็มาหาเจ้าที่ตำรวจ

ต้องนะคะเพื่อมารับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบโลกติดต่อนะคะแล้วก็พรกรฉุกเฉิน
คือช่วงนั้นน่ะเนาะมันมีพรกรฉุกเฉินแต่ว่ามีการจัดปาร์ตี้เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ทำให้เกิดการติดนะคะกลุ่มก้อนของโอ้โหคนติดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่เลยคุณผู้ชม
ซึ่งท้ายที่สุดนะคะก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าครั้งนี้คือบทเรียนราคาแพงที่สุดของชีวิตนั่นเองค่ะ
ใช่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นบทเรียนสำหรับใครหลายคนด้วย
ส่วนจะดำเนินการต่อไปยังไงนะคะก็เดี๋ยวแล้วแต่ศาลเลยนะคะ
เพราะว่าทางทนายบอกว่าก็ให้ปากคำไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะส่งสำนวนต่อไปนะคะ
ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงส่วนงานวงการบันเทิงเขาก็บอกว่านะคะ
สภาพจิตใจด้วย คดีด้วยให้มันจบเลยนะคะ